สำหรับกรณีของไม้พี่รัฐ

ในเรื่องของสิทธิ์การดูแลลูกนั่นเองค่ะ

ขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะทางซาร่าเองก็ออกมาเปิดใจผ่านรายการดังไปเมื่อช่วงเย็นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมาพร้อมกับให้เหตุผลที่คัดค้าน
ด้วยบอกว่ากลัวว่าคุณภาพชีวิตของลูกชายจะแย่ลง
ส่วนทางหนุ่มไม้พี่รัฐตั้งโต๊ะแถลงในช่วงเย็นทันทีค่ะ
วันเดียวกันเลยชี้แจงในหลายประเด็นที่สังคมคาใจอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้พอมีกระแสออกมาเนี่ย
คนพุ่งเป้าไปด่าไม้พี่รัฐค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ
คือมีประเด็นสำคัญที่ขัดแย้งกันแบบนี้ค่ะ
ไม้เองบอกว่าขออำนาจปกครองร่วมทางฝั่งไม้นะคะ
หลังจากส่งเสียค่าเลี้ยงดูมานานหกปีเต็ม
ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูลูกด้วย

ไม่อยากเป็นแค่พ่อที่คอยจ่ายเงินแล้วให้มันจบไปนะฮะ
ส่วนทางด้านซาร่าเนี่ยบอกว่าตัวเธอไม่พอใจนะที่ได้รับหมายสาร
และเคยพูดคุยเรื่องนี้ตั้งแต่ลูกชายเกิดกันมาแล้ว
ส่วนที่คัดค้านเพราะไม่อยากแบ่งสิทธิ์การปกครองของลูกให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ซาร่าบอกว่าถ้าจะเดินมาคุยกันดีเนี่ยมาบอกกันดีเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเออเปิดบ้านมาแล้วได้รับหมายสารมานั่นเองแบบนี้ไม่โอเค

ก็ยืนยันว่าพยายามสอบถามเรื่องโรงเรียนของลูกไปแล้ว
เพราะว่าอย่างที่หลายคนทราบกันว่าหลังจากเกิดกระแสสถานการณ์โควิด

ลองกระเทิบลดค่าเทอมลูกลงมานิดนึงไหม
ลองย้ายโรงเรียนที่เป็นสองภาษาก็ได้

ส่วนซาร่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับชีวิตของลูกนะ
นี่แหละเนื่องจากพิษโควิดทำให้รายได้ลดลง
ซาร่าก็ยืนยันค่ะว่าอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนที่มันมีมาตรฐานเดิม
แม้ว่าค่าเทอมจะแพงกว่าที่อีกฝ่ายยื่นข้อเสนอ
เธอบอกว่าเธอยินดีจ่ายให้ลูกค่ะ

ทางไม้หาห้องพักใหม่ให้
เพื่อต้องการให้ลูกเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าซาร่าเองเธอบอกว่าเธอไม่มีบ้านในกรุงเทพเธอเป็นคนภูเก็ต
ราคาปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้บังคับนะคะ
ว่าให้ซาร่าอยู่ห้องพักราคาสี่พัน
ตามที่ซาร่าพูดออกสื่อราคาเป็นหมื่นไหม
ก็ยื่นข้อเสนอให้แต่คุณไม่ได้เลือกเองนะคะซึ่งทางฝั่งซาร่าก็พูดขัดแย้งกันค่ะ
บอกว่าไม้เนี่ยต้องการให้ย้ายที่พักจากคอนโดมาอยู่ห้องใหม่ในราคาสี่พัน
ซึ่งขนาดห้องเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบสอง ตารางเมตร อยู่กันสองแม่ลูกวิ่งกันสองรอบครบแล้วนะคะ
ซึ่งซาร่าก็เลยบอกว่าไม่โอเคอยากให้ลูกอยู่ในพื้นที่ที่มีที่บริเวณวิ่งได้เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่นะฮะ
สงสารลูกก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านที่ภูเก็ตเอาให้ลูกมีสนามเด็กเล่นให้ลูกมีชีวิตที่ดี

ให้ลูกคิดแบบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนทางซาร่าค่ะยืนยันตามเดิมว่าตัวเธอเนี่ยไม่เคยกีดกันให้พ่อเจอลูกแต่เป็นเพราะว่าเวลาที่มันไม่ตรงกันอ้างว่าช่วงวันเกิดลูกชายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้พ่อลูกได้เจอกันนะคะซึ่งมีการแชร์กันอีกนะเรื่องนี้มีคนขยายความ ค่ะ
หลบหลีกลูกไม่ให้เจอกับเขานั่นเองนะฮะซึ่งก่อนที่การแถลงข่าวจะจบลงค่ะ
ไม้ฝากข้อความส่งไปถึงอีกฝ่ายด้วยบอกว่าอย่าเอาลูกมาข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเอาชนะกัน
ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้ไม้เองก็แพ้ซาร่าเองก็แพ้ไม่มีใครชนะค่ะ
พร้อมกับส่งข้อความถึงลูกชายด้วยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้
คือที่ของแม็กซ์เวลเสมอค่ะ
ผมไม่เห็นประโยชน์ในการพูด
ที่มันจะดีอะไรกับลูกผมได้เลยมันไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ
มันคือมีแต่คนที่เจ็บปวด ถ้าวันหนึ่งแดดดีไม่ได้อยู่กับพี่แม็กซ์
ที่ตรงนี้ก็เป็นของพี่แม็กซ์เสมอและพี่แม็กซ์กลับมาหาแดดดี้ได้เสมอ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะคุยกันหลังบ้านให้จบดี
เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะไรก็ตามที่ลงในโซเชียลไปแล้วเนี่ย
อีกหลายปีมันไม่ได้ลบมันไม่ได้ล้างแล้วก็วัน
ลูกคุณโตขึ้นมาอย่าให้เขารับรู้ข้อมูลอะไรแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้เดินหน้ากันต่อไปนะคะ